ทำไมถึงทำกับฉันได้ หลี่ห่อเหี่ยวไข่ เอ้ย ห่อเหี่ยวใจอย่างแรง
เพราะช่วงนี้แฟนมโนของหลีเปลี่ยนไปช้ำใจหนักมากเวอร์
ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังห้าราศีรักแห้งเหี่ยวก็ช้ำหนักมาก
เดือนกันยายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุมอาจจะมีอาการป่วยหนักป่วยหนักทางใจ
เป็นโรคภูมิแพ้คนนอกใจ คนเจ้าชู้ คนไม่จริงใจ
ต้องไปรักษาบาดแผลไกลถึงต่างจังหวัดมีเกณฑ์ให้ต้องห่างจากคนรัก
เพื่อลองปรับทัศนคติซึ่งกันและกัน มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ จะอ้วนก็ไม่อ้วน
เฮ้ย จะเลิกก็ไม่เลิก จะรักก็ไม่รัก น่าหนักใจ
ลองพักใจกันสักครู่นะคะ
อันดับสี่ราศีพฤษภชีช้ำกะลำปลีมีศัตรูเข้ามาแทรกกลาง
ระหว่างความรักของชาวพฤศพให้ต้องสังคลอนคลอนเจง
ถูกกลั่นแกล้งเพราะความอิจฉาของมือที่สามแต่ไม่เป็นไร
หลีแนะนำให้นิ่งสยบมารไว้ใจเชื่อมั่นในคู่รักของตนเอง
เมื่อนิ่งแล้วสวย คนที่คิดร้ายจะบินหนีหายจากเราไปเอง
อันดับสามราศีตุลรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อคราวแสง
เพราะช่วงนี้สำหรับชาวตุลเป็นเหมือนดาวดับเลยทีเดียว
คนใกล้ตัวมีความหักหลังมีความทำให้เดือดร้อนใจกับคู่รัก
จะมีสถานการณ์ใหญ่ที่ต้องให้ตัดสินใจยากระดับพีคถึงขั้นเกือบจะเลิกรา
แต่ถ้าต่างคนต่างพยายามปรับความเข้าใจ จะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน
อันดับสองราศีมีนตื่นตื่นเรียกสติมานี่มานี่
ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีชอบมีเรื่องให้มายั่วอารมณ์
คนมีคู่มีครอบครัวแล้วจะเกิดอาการบอบชอยเบื่อหน่าย
ชอบโดนเทียบกับของใหม่จนรู้สึกเป็นของเก่า น่าน้อยใจ
แต่ไม่เป็นไรให้ชาวมีนช่วงนี้ดูแลตัวเอง
สวยหล่อหัวหัวความรักกลับมาปังอีกครั้งแน่นอน
ดับหนึ่งราศีพิจิกมีปัญหากับคณะญาติพี่น้องคนใกล้ชิดและโดยเฉพาะคนรัก
จะมีเรื่องกระจุกกระจิกมาจุกจิกกวนใจเข้าใจผิดกันในเรื่องเรื่องเล็กๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
มีครอบครัวเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาก็กลับจะมีแต่รุนแรงขึ้น
ฉะนั้นขอให้อดทนพักความคิดใจเย็นลงหน่อย
ปล่อยเวลาแล้วค่อยต่อยพูดจากันสองต่อสองจะเข้าใจกันมากขึ้น
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีรักแห้งเหี่ยวช้ำหนักมากเดือนกันยายน
เห็นคนมีคู่แล้วก็ต้องขอเหมาอีกที เหมาแบบนี้ก็ต้องมีสปอนเซอร์